สายแปดนี่เราจะรู้จักกันดีเนอะ

สายหนึ่งเก้าหนึ่งนี่มีนะเขามีนะเขามี

เขาไปเฉียวชนกันบนถนนลาดพร้าว

ตีสี่เมื่อสองคืนก่อนนะครับ
ปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใคร

ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

เก่งเรียกประกันมาเคลียร์เรียกประกันมาเคลียร์เลย

มึงเปิดประตูให้กูแล้วมึงก็ปิด นะถ่ายทะเบียนเลย
เก้าหนึ่งนะคะ
นี่ฝั่งที่ถ่ายคลิปนี่อันนี้ทางฝั่งของสายแปด

แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนี่ฮะโอ้โหพี่เขาโวยวายกันอื้อหือ

ถูกต้องฮะตีสี่ด้วยนะตี
กระทรวงพาณิชย์แถวสนามบินน้ำนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
คือเนี่ยฮะเขาก็ท้าทายกันไปท้าทายกันมานะครับ
คือสายแปดเองนี่ก็เดินลงตามไปถ่ายคลิปด้วยบรรยายว่าหนึ่งเก้าหนึ่งขับคล่อมเลนมาก่อน
แล้วก็เฉียวชนแล้วก็ถือท่อแป๊บลงมาขู่จะทำร้ายอะไรพวกนี้นะฮะ
คือจบยกนี้แล้วเนี่ยมีอีกยกหนึ่งนะครับ
ยังไงนะแต่เขาแยกย้ายกันไปแล้วล่ะตั้งแต่เช้ามืดสาม
เมษายนนะครับทุกผู้ชมครับต้นสายปลายเหตุนี้เป็นยังไงเนี่ย
เราก็เลยไปดูให้หน่อยนะวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่
ได้คุยกับนายท่าของอู่สายแปดนะครับบอกว่าหลังจากเห็นคลิป
ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยได้คุยกับคนขับรถเมคันเกิดเหตุแล้วนะ
บอกว่าตรงจุดเกิดเหตุเป็นช่วงที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้า
ช่องจราจรเนี่ยมันถูกบีบเหลือแค่สองช่อง
รถเมษายแปดตอนนั้นขับอยู่ช่องทางซ้ายขับขับไปเนี่ยไปเจอรถซาเล้งอยู่ข้างหน้า
เบี่ยงออกขวาคนขับเขายืนยันว่าตอนนั้นเขามองกระจกข้างแล้ว
มันไม่มีรถตามมาข้างหลังนะปรากฏว่าตอนเบี่ยงออกขวาอยู่ดีดี
สายหนึ่งเก้าหนึ่งโผล่มายังไงก็ไม่รู้มาบีบแตร่ใส่
แล้วก็ขับเฉียวกระจกข้างของสายแปดก็เลยต้องจอดแล้วก็เคลียร์กัน
แล้วก็เป็นไปตามคลิปมันมีการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นฝั่งนั้น
ลงมาถือท่อโป้งท่อแป๊บอะไรเนี่ยฮะคือผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าสุดท้ายแล้วจบยังไง สุดท้ายก็คือก็เรียกประกันมาแล้วก็ต้องมาเคลมกันนั่นแหละ เคลมประกันเสร็จก็แยกย้ายกันไป ค่ะ ค่ะ
เออมันก็เท่านั้นนะ ถ้าทำอย่างนี้ตั้งแต่ต้น
มันก็จะไม่มีคลิปเรื่องราวอะไรแบบนี้ในโลกโซเชียล
คนก็ตำหนิอะเนาะคือด้วยความที่แต่ก่อนสายแปดมันจะมีข่าวบ่อยไง
ถูกต้องขับรถหวัดเสียวอะไรแบบนี้สายแปดในตำนานใช่ไหม
ไม่ได้ไปตีตราว่าเขาว่าจะไม่ดีนะแต่มันเคยมีข่าวอยู่บ่อย
แล้วก็คนขับฝั่งหนึ่งเก้าหนึ่งเขาลงมาอย่างนี้
สุดท้ายพอแยกย้ายกันไปเนี่ยเอาละ

ทางนายท่าของอู่สายแปดเนี่ยบอกว่า
แต่ถ้าทางขอสมกจะมีบทลงโทษอะไรยังไงเนี่ย

อันนี้ไอ้รถคันหลังเนี่ยสายหนึ่งเก้าหนึ่งเขาอยู่ด้านหลังเขามาเลนสองเขา
เขาก็ไม่รู้เหตุการณ์ไม่เห็นเหตุการณ์ข้างหน้า
ว่าไอ้สิ่งที่เราเบนออกไปหรือว่าคล่อมเลนเนี่ย
มันเจอกับเหตุการณ์อะไรเขาอาจจะไม่เข้าใจ
เขาก็คิดว่าของเราคือหมายคล้ายแบบว่า
ในกรณีที่ว่าอาจจะแบบกั๊กเขาไม่ให้เขาแซงหรือเปล่า

เขาไม่ได้เจตนาที่จะไม่ให้ไม่ให้แซง
เพราะถนนช่วงช่วงนี้ตอนนี้นะณปัจจุบันนี้มันแคบ
ซึ่งรถใหญ่กับรถใหญ่เนี่ยมันแซงกันลำบาก มันก็ไม่สมควรที่จะนั่นมันต้องใจเย็นนิดนึงคนนี้เป็นคนขับที่ดีนิสัยดีมารยาทดี
ไม่เคยมีประวัติ ไม่เคยมีประวัติการขับรถที่ว่า
จะนิสัยไม่ดีมารยาทไม่ดีไม่มี

นี่สายแปดเขายืนยันว่าทางเขาขับรถมาดีจริงนะ

อ่าสายหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ของขอสมกนะฮะ
เราก็ไปที่เขตการเดินรถที่แปดนะครับหน่วยรับผิดชอบนะครับทางผอเขตการเดินรถที่แปดบอกว่านี่
แม่วันนี้เนี่ยเวรหยุดพอดีก็เลยไม่ได้คุยกันเดี๋ยวจะเรียกมาสอบถามข้อเท็จจริงว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ถ้าผิดจริงก็ต้องลงโทษไปตามระเบียบของขอสมก
เพราะว่ามันมีคลิปที่ลงมาแล้วก็ถือปั๊บถือปุ๊บอะไรพวกนี้ใช่ไหม ใช่
ส่วนพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปดูเนี่ยแถวซอยลาดพร้าวสี่สิบแปด หน้าโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ตรงนี้เลย
จะเห็นว่าก็สร้างรถไฟฟ้าอยู่ ตรงเลนกลางเนี่ยจะจะกินช่องจราจรเข้ามามันก็จะบีบเหลือสองเลนแบบนี้นะฮะ
ก็เหมือนที่เขาบอกว่าพอเหลือสองเลนแล้วมีซาเล้งข้างหน้าออกขวามาก็อีกคันนึงมาก็เลยมีการเฉียวชนกัน